จริงๆแล้วเนี่ยในช่วงระหว่างปลายเดือนธันวาคมจะมีวันสำคัญสำหรับชาวไทยรัฐอยู่ คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะจะเป็นวันกำพลวัชรพลซึ่งปกติแล้วเนี่ยทางไทยรัฐเองจะมีการจัดกิจกรรมเพื่อรำลึกถึงนะคะ ในที่ทางสถานีนี่แหละแต่ว่า ค่ะ ค่ะ
ปีนี้เนี่ยมันมีสถานการณ์โควิด สิบเก้า เราก็ให้ความร่วมมือกับภาครัฐนะคะ ก็เลยงดจัดกิจกรรมขึ้น แต่ว่าที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั้ง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศเนี่ยเขามีการจัดงานนี้กันขึ้นนะ เพื่อเป็นการรำลึกถึงนายกำพลวัชรพล ผู้ก่อตั้งมูลนิธิไทยรัฐ และโรงเรียนไทยรัฐวิทยานะคะ ที่แรกพาไปดูโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบหก บ้านโนนพลวง

เป็นรางวัลประเภทโรงเรียนไทยรัฐดีเด่นแล้วก็รางวัลผู้บริหารดีเด่นค่ะ
ในอำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานี
นายขวัญชัยบารมีผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูนักเรียน
ก็ร่วมกันวางพวงมาลัยรำลึกถึงวันนี้นะคะ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยาแห่งนี้มีครูอยู่ สิบสี่ คน
มีเด็กนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาที่หก

โรงเรียนก็มีการจัดกิจกรรมรำลึกถึงคุณงามความดีของนายกัมพลวัชรพล
แบบนี้ต่อเนื่องทุกปีค่ะ
ไปที่จังหวัดระยองนะคะโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยแปดบ้านสำนักทองค่ะ
ที่นี่เป็นโรงเรียนไทยรัฐวิทยาที่จัดตั้งขึ้นใหม่ในโอกาสเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อย ปีชาตการนายกำพลวัชรพล
ซึ่งองค์การยูเนสโก้ได้ยกย่องให้ท่านเป็นบุคคลสำคัญของโลก
ผู้มีผลงานดีเด่นด้านการศึกษาและสื่อสารมวลชนนะคะ นายวันเพ็ญเสน่ห์ผู้อำนวยการโรงเรียนพร้อมคณะครูและนักเรียน ก็มีการวางพวงมาลัยที่หน้ารูปนายกำพลวัชรพล แล้วก็กล่าวสดุดี
อง อดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ มีการถ่ายภาพร่วมกัน แล้วก็ทำความสะอาด
ปัดกวาดเช็ดถูโรงเรียน ปัดกวาดเช็ดถูรูปปั้นภายในโรงเรียนด้วย

ลงใต้ไปที่ไทยรัฐวิทยา สิบสาม บ้านพุม่วง อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
ผอ.นรัชชามณีนินผู้อำนวยการโรงเรียน
ก็จัดกิจกรรมครบหนึ่งร้อยหนึ่งปีชาตการ
กัมพลวัชรพลเช่นเดียวกัน
ก็มีการวางพวงมาลัยหน้ารูปปั้นนายกัมพลวัชรพล
มีการบอกเล่าประวัติคุณงามความดี
ท่านได้สร้างเอาไว้ให้กับโรงเรียนแห่งนี้

คุณงามความดีที่ท่านได้ทำมาแล้วก็ดำเนินรอยตามอย่างที่
ท่านได้ทำเอาไว้สืบต่อไปนะคะ
ด้านนายมณิชสุขสมจิตกรรมการมูลนิธิไทยรัฐ
ก็มีการโพสต์สะดุดีผอกัมพลวัชรพลใน เฟซบุ๊กนะคะ
โดยเนื้อความบอกว่า
ส่วนตัวที่อยู่ใต้ชายคาของไทยรัฐมาไม่น้อยกว่าหกสิบปี
ขอรำลึกถึงเกียรติคุณของท่านที่ได้รับยกย่องเป็นบุคคลสำคัญของโลกจากองค์การยูเนสโก
ในโอกาส หนึ่งร้อย ปีชาตการเมื่อปีที่แล้ว

การเป็นผู้มีวิสัยทัศน์ยาวไกล
มีจิตใจอบอ้อมอารีในความเป็นอยู่ของผู้ใต้บังคับบัญชา
เพื่อแผ่ไปถึงผู้ได้โอกาสในสังคม
กัมพลใช้เงินไม่น้อยกว่าห้าร้อยล้านบาท
ในการสร้างโรงเรียนในถิ่นธุรกันดาลถึงหนึ่งร้อยหนึ่งแห่ง
และไทยรัฐเองก็ได้มีการสารต่อปณิธานของท่าน

รวมและปัจจุบันเรามีโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศทั้งหมด